ก่อนหน้านั้นมีเคสของตำรวจใช่ไหม เออทีนี้

เอาใหม่เคสของข่าวพี่ก็อีกเคส

คืออย่างนี้คุณผู้ชมพอมันเกิดเคสแบบนี้ขึ้นนะ

โดยเฉพาะภรรยาที่มีสามีเป็นตำรวจทหาร ครับ

ผู้หญิงเนี่ยชอบคนในเครื่องแบบใช่ไหมคะ

หน้าอกด้านซ้ายของตำรวจนายนี้
มีการถ่ายทะเบียนสมรส
ฉบับมินิแบบนี้ค่ะย่อขนาดแบบนี้
อันนี้ใบทะเบียนสมรสตัวจริงนะแต่ย่อขนาด
แล้วไปเคลือบพลาสติกเอามาติดหน้าอกด้านซ้ายของสามีตัวเอง
มันต้องขนาดนี้เลยหรือ มันต้องขนาดนี้เลย
ตีตรากันแบบนี้เลยว่ามีเจ้าของแล้วคุณ
แล้วถามว่าตำรวจคนนี้ก็คือสิบตำรวจเอกธนพัฒน์ธรรมวงศ์พบหมู่
ผู้ช่วยพนักงานสอบสวนสพเสม็จจังหวัดชมบุรี
เขายอมไหมเขาบอกว่าเพื่อความสบายใจของเมีย
ผมก็ยอม เขาก็เลยติดไปทำงานแบบนี้
เท่านั้นแหละค่ะคุณผู้ชมแต่ประเด็นก็คือ
มันจะผิดกฎระเบียบเครื่องแต่งกายข้าราชการตำรวจไหม
นั่นน่ะสิแต่ว่าตอนนี้ตำรวจหลายนาย
ถูกแฟนถูกภรรยาสงสัยแบบนี้นะ คุณจะบอกเลยนะ
คุณภรรยาหลวงทั้งหลายถ้าเขาจะไปก็ปล่อยให้เขาไปเถอะ
คนจะรักยืนเฉยเขาก็รัก จริง โอ้โห คมขอสบตาหน่อย